น้องยูกิหายทองคำคนสวยของเรานี่ค่ะ
กางลอตเตอรี่หราแบบนี้เลยนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โชว์เอาไว้แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หกใบหกสองสิบสอง
สิริรวมแล้วยอดที่น้องจะได้รับคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วย

ใช่ความเฮงความปังนี้ขอเคลมก็เลยแล้วกันนะคะ
เพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้องยูกิเขาเพิ่งจะไปไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานมาหมาดคุณผู้ชม
แล้วก็ล้วงลูกปิงปองมาจวดเรานำเสนอข่าวไปแล้วนะอย่าหาว่าไม่เตือน
เนี่ยค่ะน้องล้วงมาได้หนึ่งเจ็ด
สี่ สลับเลขนิดหน่อยเนาะ ใช่แล้วค่ะ
ส่วนรุ่นพี่อย่างพี่หญิงทิติการนี่ค่ะ
จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนจำได้ไหม

เลขที่บ้านของพี่หญิงหกสิบแปดทับสี่

ไปมาไปยืนกดออดอยู่ตรงป้ายหน้าบ้านเขาเนี่ย

เออเนี่ยมันน่าอ่อนใจนะคุณ

วันนั้นเนี่ยพี่หญิงอ้อมกับเชอรี่ไป

พี่หญิงเขาก็ย้ำนะไม่ใช่ไม่ย้ำว่าสี่หนึ่งสี่หนึ่งนะบ้านพี่
แต่นิดนึงนะทำไมที่เชอรี่ไม่ซื้อรู้ไหม

เพราะวันนั้นไปบ้านพี่หญิงแล้วให้พี่หญิงช่วยเปิดไพ่ดูดวงให้

เชอรี่ถามพี่หญิงคำถามเดียวว่างวดนี้เชอรี่จะรวยไหม
พี่หญิงบอกว่าข้ามงวดนี้ไปก่อนไปรองวดหน้า

ทั้งที่ก่อนหน้านี้เชอรี่ถูกติดกันมาแล้วหลายงวด
แสดงว่าพี่หญิงแม่นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปกันที่พี่ลำยองหนองหินเห่าของเรากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
นี่เลยสดร้อนเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟัง

มาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง งูร้อง
ยังไงงูร้องไง
แล้วงูเนี่ยเข้าไปที่รถตู้ของพี่ลำยอง
แล้วบ้านเลขที่ของเขาน่ะ
ทับเก้าหนึ่ง เป๊ะ แล้วทะเบียนรถก็คือมีเลขสี่ด้วยอะ
ใช่ค่ะเข้าเป้าหลายคนเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

ชัดเจนมากขออภัยด้วยนะคะหนึ่งสี่สี่ทับหนึ่งเก้านะ
หรืองวดต่อไปจะเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ปิดท้ายกันที่นี่เลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรือนขวัญเข้าไปบ้านป่าล้อต๊อกนี่
จุดทูปกับแม่อันมาได้เลขอะไรรู้ไหมจ๊ะ
ไงก่อนหน้านี้แล้วเก้าศูนย์เจ็ดมันคือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ขนลุกไม่แล้วเลขเจ็ดอะอุตส่าหักไปแล้วด้วย

ก็เนี่ยไม่รู้ว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ได้รับทรัพย์กันไปมากน้อยแค่ไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวาน
เก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหม

ร้องไห้อยู่ตอนนี้ปาดน้ำตา ที่ไม่ได้มาร้องไห้อยู่
เอาเป็นว่าก่อติดบันเทิงไทยรัฐนะคะ

แล้วก็ต้องมีสักวันด้วยคุณผู้ชม